รถเมย์สายแปดมาแล้วนะคะ มาแบบสร้างความหวั่นไหว
กับผู้โดยสารที่ต้องใช้บริการรถคันนี้อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะในไลน์เนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมบอกเรามาหน่อยสิคะว่า
มีบ้างไหมคะที่คุณผู้ชมไปเจอรถสายแปดแล้วเขาขับไม่ ไม่น่ากลัวค่ะ อะ
และพอซิ่งมากมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือรถเมย์สายแปดคันนี้พุ่งชนเสาไฟฟ้า ชนเสาต้นหนึ่ง
แต่มันดึงเสาต้นอื่นล้มมาแล้วรวมแปดต้นนะคะ
โดยคนที่บาดเจ็บในงานนี้เนี่ยมีแต่กระเป๋ารถเมย์กับคนขับ
ไม่มีผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วย
นี่เป็นสภาพของรถร่วมบริการประจำทางสายแปดเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์ กรุงเทพ
ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียหายค่ะ ที่โค้งสนามกีฬาคลองจั่นถนนนวมินทร์เขตบางกะปิ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ สภาพหน้ารถซ้ายพังเสียหาย
เสาไฟฟ้าเนี่ยถูกชนล้มไปหนึ่งและอีกเจ็ดเนี่ยคือถูกดึงรั้งจนล้ม
ทำให้ไฟฟ้าในบริเวณใกล้เคียงดับค่ะนอกจากนี้ยังมีป้ายปากซอย
ต้นไม้ริมทางรถยนต์บ้านเรือนชาวบ้านบางส่วนที่เสียหายไปด้วย
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนคือคนขับรถ
แล้วก็กระเป๋ารถเมย์หรือพนักงานเก็บเงินเนี่ยนะคะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บคนอื่น
ตัวคนขับบอกว่ารถคันนี้กำลังจะกลับอู่ค่ะก็เลยไม่มีผู้โดยสาร
เพราะว่าเป็นการวิ่งนอกเส้นทางแต่เขาบอกว่ามีผู้โดยสารเนี่ย
ขอติดรถมาด้วยหนึ่งคนนะคะตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ผู้โดยสารคนนั้นก็ขอลงไปก่อนโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดค่ะ

เหยียบอะเหยียบประมาณกี่

เกียร์สี่ครับ

เจ็ดสิบแปดสิบเยอะ
มาเด้อเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตกใจขาผมสั่นแล้ว ใช่ไหม เบรกมันเบรกไม่ได้หรือไง
เหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้

คันดังกล่าวออกจากพื้นผิวการจราจรแล้วนะคะ

ในการซ่อมแซมให้เหมือนเดิมนะคะ
ฟาสแปดไงคะ ฉายาเขา